พระเสด็จจากสรวงเพื่อปวงราษฎร์ คุ้มครองชาติบำรุงชนพ้นทุกข์เข็ญ
เจ็ดสิบปีรัชสมัยไทยร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญอบอุ่นหล้ายามราตรี
พระเสด็จกลับสู่สวงล่วงลับแล้ว ร่มโพแก้วนิราศร้างห่างถิ่นที่
ข้าพระบาทโศกอาดูรพูนทวี พระภูมิสถิตในดวงใจนิรันดร์
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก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
วันนี้นะฮะทางรายการของเรามีเรื่องราวของพระสมเด็จจิรดาครับ
ซึ่งเป็นพระเครื่องครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ทรงสร้างด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองทุกขั้นตอนเลยนะพี่
ครับผมนะฮะซึ่งพระองค์ท่านนะครับทรงสร้างพระสมเด็จจิตรลดาจำนวนไม่มากนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีผู้โชคดีนะครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
ได้รับพระราชทานพระสมเด็จจิรดาไปเพียง สองพัน กว่าคนเท่านั้นเองนะครับ
เพื่อให้เป็นของขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการทำความดีนั่นเองนะครับ
และคืนนี้เรามีบุคคลผู้โชคดีที่เคยได้รับพระราชทานพระสมเด็จจิรดาจากพระหัตถ์ของพระองค์ท่านนะฮะ
มาร่วมพูดคุยกับเราว่าเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตของพวกเขา ครับ
วันนี้ขอต้อนรับพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรอดีตหัวหน้านายตำรวจราชสำนักประจำ
และดรจินตนันชยาสุภมิตรสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติครับ

ต้องเรียนถามทั้งสองท่านนะครับว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับพระราชทานพระสมเด็จจิตรลดาจากพระหัตถ์ของพระองค์ท่าน
ตอนนั้นเนี่ยได้รับพระราชทานที่ไหนแล้วตอนไหนยังไงครับปีไหนครับ
ผมได้รับพระราชทาน ที่วังไกลกังวล

เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพัน
ครับผมตอนนั้นเนื่องในโอกาสอะไรครับท่าน
ผมเข้าไปรับประทานเลี้ยงในวังนะครับ แล้วก็เสร็จจากรับประทานเลี้ยงแล้วกำลังจะกลับออกมา

ก็มีนางสนองพระโอษฐ์ท่านหนึ่งไป บอกว่านายตำรวจที่ยังไม่รับพระราชทานพระเนี่ยให้คอยอยู่ก่อน

แล้วเขาก็ พาขึ้นไปบนพระตำหนักเปี่ยมสุข

ตอนนั้นมีกี่คนที่ได้รับพระราชทานครับ
มีนายตำรวจแปดคนแล้วก็มีนายทหารเรือคนหนึ่ง

พระองค์ท่านได้ทรงตรัสอะไรบ้างไหมฮะในตอนที่พระราชทานพระให้กับท่านตอน
ตอนที่ประทานพระให้พอเรารับประทานเสร็จแล้วเนี่ย

ท่านรับสั่งว่าก่อนที่จะเอาพระไปบูชาไปห้อยคออะไรเนี่ย

แต่ให้ปิดข้างหลังพระเท่านั้นไม่ให้ปิดข้างหน้าพระ

ก็แปลกใจเหมือนกันนะครับว่าว่าทำไมท่านรับรับสั่งว่าอย่างนั้น

แล้วท่านก็ทรงอธิบายต่อไปว่าที่ให้ปิดทองหลังพระ
เพราะเพราะเหตุว่า อยากจะให้เป็นเครื่องเตือนใจว่า ในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย เมื่อ
เมื่อทำหน้าที่สำเร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปไปอวดอ้าง

ถูกไหมฮะนั่นคือการปิดทองหลังพระ
ว่าให้ถือการทำหน้าที่ที่สำเร็จแล้วเนี่ยเป็นรางวัล
นั่นคือเรื่องราวของคุณวสิทธิ์ครับที่ได้รับพระราชทานจากพระหัตถ์ของพระองค์ท่าน
แต่อีกหนึ่งท่านที่มาวันนี้ครับดรจินตนัน
ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่โชคดีเหลือเกินที่ได้รับพระราชทานจาก พระหัตถ์ของพระองค์ท่านเหมือนกัน
ใช่ค่ะ สาเหตุอาจจะต่างไปนิดนึงนะคะ

ปีประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ
คือตอนนั้นเป็นเด็กน้อยตัวเล็กนิดเดียวนะคะ
แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยคือดิฉันเนี่ยไปอยู่ในวัง
เพราะว่าคุณแม่เป็นข้าราชบริพาร
ก็ไปตั้งแต่สิบวันคือคุณแม่คลอดลูกเสร็จแล้วก็ อุ้มไปเลี้ยงข้างบนนั่นเลย ตอนนั้นอยู่ที่
เหมือนเรารอนึกออกไหมเรารอพอพระทวันเปิดประตูเปิดปั๊บเนี่ย
เราก็เข้าไปกราบเลยท่านเสด็จออกมาเราก็กราบเลย
ขอท่องไว้ขอพระราชทานพระเพคะ
แล้วพูดพูดซ้ำๆพูดประมาณสิบที
ตอนนั้นอายุสองขวบ ทำไมถึงอยาก ค่ะ

ทำไมถึงอยากจะได้รับพระราชทานพระมีใครบอกให้ไป
มันคงมีใครสอนสักคนหนึ่ง

แล้วมีคนเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นพระองค์ท่านตรัสมาว่ายังไง
คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าพอไปกราบเสร็จขอพระราชทานพระเนี่ย
พูดซ้ำไปซ้ำมาด้วยนะแบบท่องไว้กลัวลืมครับ
เสร็จแล้วก็ พูดจนท่านต้องรับสั่งว่าไปตามแม่มา

คุณแม่ของดรก็คือท่านผู้หญิงพึงจิตสุภมิตรนะฮะ
ซึ่งเป็นค่าหลวงใหญ่ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏ
ใช่ค่ะก็ไปตามแม่มาแม่ก็วิ่งตึ๊ดมา
แม่ก็ตกใจหน้าซิดเลยบอกแล้วแม่ก็ทูลท่านว่าไม่ได้สอนเพคะ
แต่จริงคือมันมีคนสอนนะคะก็เพื่อนคุณแม่นะคะ

ก็เลยโชคดีได้รับพระราชทานเป็นพระเขาเรียกพระคะแนนพระองค์เล็กเป็นพิมพ์เล็กอะค่ะ

ที่ทราบมาพิมพ์เล็กนี่จะมีแค่ไม่ถึงห้าสิบองค์
ค่ะก็มีประมาณไม่กี่สิบองค์เพราะว่าพระราชทานเฉพาะเด็ก

สุดยอดมากเลยแต่วันนี้ไม่ได้นำมาด้วยใช่ไหมฮะ

สมัยก่อนใส่นะสมัยก่อนใส่แต่ว่าช่วงหลังนี้เหมือนกับ
เราก็กลัวหายกลัวอะไรหลายอย่างค่ะ

เราขอเริ่มที่คุณวสิทธิ์ก่อนดีกว่าครับ

คือก่อนจะรับแต่งตั้งเนี่ย
ผมบังเอิญได้เฝ้าโดยโดยบังเอิญ

สอนวิชาประวัติศาสตร์และลัทธิคอมมิวนิสต์

แล้วก็การฝึกอบรม
ตำรวจพลร่มรุ่นนั้น

จะมาทำที่บริเวณ

แล้ววันนั้นได้เฝ้าโดยบังเอิญ
ท่านเสด็จไปทรงพักผ่อน

หน้าหน้าพระราชนิเวศ

บรรดา นายตำรวจของค่ายนเรศวรก็ต้อง

แล้วท่านผู้บังคับค่ายนเรศวร

เบิกพวกเราเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท

เป็นรายบุคคล เบิกคนแรก ดูเหมือนจะเป็นพันตำรวจเอก
ยศเขาสูงกว่าผมผมอยู่เป็นคนที่สอง ครับ
ตอนนั้นผมมียศเป็นพันตำรวจโท พอท่านผู้บังคับค่าย กราบบังคมทูลว่า
ข้าพุทธเจ้าพันตำรวจโทวสิทธิ์เดชกุญชร พระเจ้าอยู่หัวไม่ได้เสด็จผ่านไป
แทนที่จะเสด็จต่อไปท่านทรงหยุด แล้วก็ รับสั่งถามผมว่า มาทำอะไรอยู่ที่นี่
แต่ผมนึกไม่ถึงนะว่าว่า ไม่ไม่เคยเข้าเฝ้าพระองค์ท่านมาก่อนเลย
ก็เฝ้าไอ้อย่างห่างๆแล้วรับพระราชทานปริญญาเงี้ยมัน มันไม่มี ความหมาย แล้วทำไมพระองค์ท่านถึงได้

ก็ตอนนั้นผมเป็นนักเขียนมีชื่อแล้ว

ผมเขียนหนังสือมาตั้งแต่อยู่ในมหาวิทยาลัยท่านทรงรู้จักแน่นอน

อึกอักอยู่พักหนึ่งในที่สุดถึงได้กราบบังคมทูลได้ว่า
ข้าพุทธเจ้ามาเป็นครูสอนวิชา ประวัติศาสตร์คอมมิวนิสต์ให้ตำรวจพลร่มอยู่ที่นี่
แล้วก็พอสุดสัปดาห์ต่อมาวันสุดสัปดาห์นั้นเอง ก็บุญหล่นทับอีก
คือว่าได้รับเชิญให้เข้าไปรับประทานเลี้ยง ในวังไกลกังวล
ตอนเข้าไปก็ไม่ได้นึกว่าจะได้จะได้เฝ้าใกล้ชิดอะไรอีกนะ
เพราะว่าการพระราชทานเลี้ยงในวังไกลกังวลก็เป็นคนเยอะๆ อืมครับ
แล้วอาหารก็จัดเป็นแบบบุฟเฟ่ ฮะ
คือตัวใครตัวมันตักแล้วก็ไปรับพระราชทานกันตามตามลำพัง
ปรากฏว่าได้รับพระมหากรุณาให้นั่งโต๊ะเสวยอีก
ไปนั่งอยู่ทางเบื้องขวาของสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
ครับมหาดเล็กเขาเอาเอา อาหารมาเสิร์ฟที่โต๊ะ ครับ
แล้วก็ชุดแรกเนี่ยมันเป็นไก่อบ
เอาซ้ำจิ้มแล้วก็เอามีด เฉือน
ด้วยความประมาทหรือเปล่า

ไก่กระเด็นออกไปเกือบจะตกลงไปในจานสมเด็จ
อุ้ย แล้วพระองค์ท่านรับสั่งยังไงบ้างเนี่ย
สมเด็จท่านทรงพระกรุณามากเลย

แล้วผมก็เลยไม่มีเวลาจะตกประมาณนั้นนะผมก็พอท่านท่านรับสั่งผมก็ต้องกราบบังคมทูล
แต่ถึงงั้นก็ไอ้ไก่ชิ้นนั้นก็ยังอยู่ตรงนั้นนะ
ในที่สุดผมก็กลับบังคมทูลไปพลางแล้วก็เอื้อมมือไปตะครุบไก่กลับมาใส่จาน
แล้วก็ พอหลังจากนั้นอะ ก็เริ่ม มีรับสั่งให้ตามเสด็จ
ที่ยังผมยังไม่ได้มีตำแหน่งอยู่อยู่อยู่ในวังนะครับ เริ่มตั้งแต่ปีศูนย์เก้าเนี่ย ครับ
นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นเลย นะครับทีนี้ผมต้องต้องต้องเรียนถามทางคุณสิทธิ์อย่างนี้ครับว่า ใช่ครับ
จริงแล้วเนี่ยพอจะทราบเรื่องราวของพระสมเด็จจิตรดามาบ้างไหมครับก่อนหน้าที่ได้รับพระราชทาน
รู้แล้วรู้ว่ามีคนได้กันเยอะเราก็อยากได้
แต่เราก็ไม่เคยคาดหวังว่าจะได้ ถูกไหมฮะทีนี้ต้องต้องเรียนถามอย่างนี้ครับว่าเอ่อ อ่า ครับครับ
ในหลวงราชการที่เก้าเนี่ยครับทรงสร้างพระสมเด็จจิตรดาเนี่ยในช่วงไหน
แล้วทำไมถึงมีพระราชดำริที่จะสร้างขึ้นมาครับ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
แล้วมีพลเรือนด้วยพลเรือนอาสาสมัครนะ
ที่ที่เสียชีวิตไปเพราะการต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายเนี่ย
เป็นบางปีเกือบถึงพันคน
ผมเข้าใจว่าพระเจ้าอยู่หัวท่านคงจะ
ทรงมีพระดำริว่าจะต้องพระราชทานกำลังใจ

เพราะฉะนั้นจึงได้ทรงสร้างพระขึ้นมา
แล้วก็ผู้ที่ได้รับพระราชทานส่วนมากสมัยนั้น
ก็เป็นทหารตำรวจที่ที่ทำหน้าที่ป้องกันบ้านเมืองทั้งนั้น

ทำมาทั้งหมดเนี่ยรู้สึกตั้งแต่ปีศูนย์แปดถึงปีสองพันห้าร้อยสิบสาม

เขาเพิ่มขวัญและกำลังใจหรือมีอะไรที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพวกเขาขนาดไหนฮะ
ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีกำลังใจมากมายเหลือเกิน
เพราะว่าพระพระองค์นี้เนี่ย ทรงสร้างด้วยพระองค์เองทุกทุกองค์นะไม่
ไม่ใช่ไปปั๊มมาแล้วก็มาเข้าพิธี
พระองค์เองทุก กด กดพิมพ์
แต่ละองค์เนี่ยด้วยด้วยพระหัตถ์ ทุกองค์
บางองค์เนี่ยยังมี ลายนิ้วพระหัตถ์หัวแม่มือนะติดติดอยู่ข้างหลังก็มี อ๋อเหรอ
และที่สำคัญทุกครั้งที่พระองค์ทรงตัดพระเกษาก็จะเอามาทำพระด้วย

เส้นพระเจ้าครับเส้นผมพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะ เส้นพระเจ้า

ครับ ของผมเนี่ยมองเห็นเลย
เห็นเลยเหรอฮะวันนี้วันนี้ได้ใส่มาไหมครับ
เอามาจะไม่เห็นหรอกครับเพราะว่าใส่กรอบไปแล้ว ครับ เหรอครับ
ถ้าเกิดผมจะขออนุญาตชมตรงนี้ได้ไหมฮะ
ครับ เนี่ย อันนี้คือเลี่ยมเลี่ยมโบราณไว้เลยนะฮะ
เลี่ยมตั้งแต่ปีปีศูนย์เก้านั่นนะครับ ขออนุญาตนะฮะ

คือองค์พระนี่มีความอ่อนช้อย
ขอดูคุณวสิทธิ์ห้อยติดตัวมาตลอดเลยหรือเปล่าฮะ

ตั้งแต่วันที่ได้มาจนถึงวันนี้

ครับผมแต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับ
วันนั้นตอนที่พระองค์ท่านเนี่ยนะครับพระราชทานพระให้กับทางคุณอาวสิทธิ์เนี่ยนะครับ
เห็นบอกว่าองค์พระเนี่ยร้อนจนแทบจะหล่นจากมือ อะ

ในพระสมเด็จจิรดาเนี่ยนะฮะ คุณวสิทธิ์พอบอกใช่ไหมครับ
มวลสารที่สำคัญในพระจิรดานี้มีอะไรบ้างฮะ

ตอนที่ได้รับมาเนี่ยคุณอภิษฎบูชายังไงครับ?
ผมก็ เอามาปิดทองตามพระดำรัส
ท่านรับสั่งว่าที่ให้ปิดทองหลังพระ

เมื่อทำหน้าที่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปอวดอ้าง
โอ้อวด ทองหลังพระนี่ปิดไปเยอะๆมันจะล้นออกมาข้างหน้าเอง
วันนี้เนี่ยก็ล้นออกมาอยู่หน้าพระจริง

เป็นไปตามรับสั่งของพระองค์ท่านไม่มีผิดเพี้ยนเลย